ทุกผู้ชมครับเรื่องนี้นะฮะต่อกันหน่อยนะครับ
จากช่วงแรกนะฮะสถานีกลางบางซื่อที่จะเปลี่ยนชื่อนะ
สามสิบสามล้านบาท ค่ะ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
จะเปลี่ยนเป็นชื่อนี้อืมแต่งบประมาณเนี่ย
หลายคนเห็นแล้วตกใจ สามสิบสามล้านบาท งงอะ
คือหลายคนถึงกับเพ่งแล้วเพ่งอีกว่าเอ๊ะไอ้ใต้ตัวอักษรต่าง
มันมันมีลูกเล่นเทคโนโลยีอะไรซ่อนอยู่ไหม คือทางการรถไฟแห่งประเทศไทย
วันนี้ทางเพจของทีม พี อาร์ เขาก็ชี้แจงเบื้องต้นมานะฮะ แม่เรา มองเห็นแบบนี้
อาจจะดูตัวเล็กแต่ความจริงเขาบอกอุ้ยตัวหนังสือภาษาไทยเนี่ย
สูงตั้งสามเมตรนะตัวหนึ่งอะนี่นะฮะปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
เพจเฟซบุ๊กนะครับโพสต์เปิดประเด็นนี้เอาไว้นะครับ
เป็นการโพสต์ข้อความแล้วก็เผยแพร่เอกสารสองฉบับ ระบุว่าเปิดเอกสารรอฟทว่าจ้างเอกชนเปลี่ยนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อ
เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ตั้งงบเอาไว้ สามสิบสี่ ล้านบาทถ้วน นี่นะฮะ
เป็นการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจงประกาศผู้ชนะการเสนอราคา
เมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงินสัญญา สามสิบสามล้าน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท กับอีก สามสิบเก้า สตางค์
ก็ต่ำกว่าราคางบที่ตั้งไว้ สามสิบสี่ ล้านบาทนิดหน่อย
นี่นะฮะ คือเป็นการทำป้ายชื่อตัวอักษรภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ
นี่ฮะคือสถานีกลางบางซื่อเนี่ยตรงนี้นะเขาจะเปลี่ยนเป็นข้างล่าง
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ฟรอนต์ของตัวอักษรต่าง
สูงสามเมตรนะภาษาไทยกว้าง สองจุดหก เมตรหนาสี่สิบเซนติเมตร
ภาษาอังกฤษก็สูง สองจุดหนึ่ง เมตร กว้าง สองจุดสอง เมตร หนา ห้าสิบ เซนติเมตร
แต่ตัวอักษรมันจะยาวขึ้นมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ใน เอกสารต่างๆที่ระบุเอาไว้ทางเพจ
ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านบอกว่าไม่มีแบบไม่มีอะไรเลย
ก็เลยไม่รู้รายละเอียดค่าใช้จ่ายแต่ละรายการ
แต่เว็บไซต์การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับรฟทนะครับ
ชนะคู่แข่งอีกสองบริษัทที่เป็นบริษัททำป้าย
เนื่องจากเป็นผู้มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่หน่วยงานกำหนด
แล้วก็ระบุสเปคเอาไว้นะครับบอกว่าป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเนี่ย
ใช้ตัวพยัญชนะไทยสละวรรณยุครวมสิบหกตัวอักษร
มีข้อความภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเนี่ยสิบเก้าตัว
พอเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
จะใช้พยัญชนะสละวรรณยุคที่เป็นภาษาไทยเนี่ยรวม ยี่สิบสี่ ตัวอักษร
ภาษาอังกฤษจะเป็น สามสิบเอ็ด ตัว
โลโก้อีกหนึ่ง รวมแล้วห้าสิบหกตัว

เขามีสองด้านทำสองฝั่งนะฮะ
เท่ากับว่าต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองตัว
คือถ้าฝั่งเดียวก็ตัวหนึ่งนะ
ตัวอักษรตัวหนึ่งหารมานะฮะสำหรับ
สำหรับเงินสามสิบสามล้านเนี่ยคือห้าแสนเก้า
พอเป็นสองฝั่งร้อยสิบสองตัว

มันก็ หนึ่งตัวอักษรสองแสนเก้าเลยนะ นี่ได้มอเตอร์ไซค์เลยนะ
ถ้าดูสอเสือตัวหนึ่งอย่างนี้คุณคุณรัชพรใช่ไหม

หรือสละอีขอถุง
คือตัวหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ มัน

แต่ว่าถ้าคนธรรมดาที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ก็รู้สึกว่ามันเยอะมากอะค่ะ

ตัวหนึ่งอะอย่างสอเสือเนี่ยสูงสามเมตร

ยาวรวมกันทั้งหมดภาษาไทยเนี่ยหกสิบเมตร

เราก็ไม่รู้ว่าไอ้คุณภาพวัสดุ
ใช่ไหมเขาบอกต้องมีการเจาะผนังเจาะกระจก

ปกติสายงานด้านนี้เนี่ยเออราคาสเปคจริง
ถ้ามันของดีมากมันประมาณนี้เลยไหม

เพราะมันมันตัวใหญ่ไง

มันก็ถึงขั้นบาดเจ็บล้มตายกันได้
เขาก็ต้องยึดให้แน่นใช่ไหมที่
ที่ทางเพจของรฟทบอกเอาไว้นะฮะ
แล้วก็บอกด้วยว่าผู้รับจ้างต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบดำเนินงานให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ครบถ้วน
ในเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบวันหรือห้าเดือน
ที่ว่าจ้างกันเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะโอ้โหแต่ว่าคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะแหละ

บางคนบอกอาสอเสือสามเมตรแล้วสละอุล่ะ
ก็เขาก็อาจจะมันก็อาจจะสั้นกว่านั่นแหละ

อันนั้นเราหารให้นะ คือเราหารให้จากราคารวมสามสิบสาม ล้านไง เออ คร่าวๆ อื
แล้วเขามีหนึ่งร้อยสิบสองตัวทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ถ้าเราเอาหนึ่งร้อยสิบสองไปหารสามสิบสามล้านมันจะตกตัวละสองแสนเก้า
แต่ความสูงความเตี้ยความต่ำอะไรของแต่ละตัวความสั้นความยาว
เขาจะใช้งบเท่าไหร่มันก็มันต้องไปถามผู้รับเหมาว่า
แต่เขาได้ประมูลงานแล้วก็ได้ค่าเหมามาที่ตรงนี้ไงสามสิบสามล้าน
คนอยากเห็น หนึ่งแสน
คำชี้แจงแหละว่ามันอยากเห็นแบบละเอียดละเอียดอะที่ไม่ใช่บอกว่า
ค่ะไอ้หนี้เท่านี้ค่ะไอ้หนี้เท่านี้ที่เขาเห็นในเอกสารอะ
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเท่าที่จะละเอียดได้นะ
แต่ฟังคุณศักดิ์สยามชิดชอบก่อน
สถานีกลางบางซื่อก็อย่างที่ทราบ
จะย้ายหลักมาที่นี่เลยจากหัวลำโพงนะ ค่ะ
มาที่นี่นะฮะจะเปลี่ยนชื่อเป็นสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
อยู่ใน สังกัดในการกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคม
คุณศักดิ์สยามชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณศักดิ์สยามบอกว่าหลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้
ก็เลยสั่งให้ประหลัดกระทรวงคมนาคมไปตรวจสอบแล้วนะ
ให้รู้ผลภายในเจ็ดวันสั่งไปตั้งแต่วันที่สองมกราคมคือเมื่อวานนี้
ถ้าพบว่าผิดก็ต้องดำเนินการผิดก็ต้องผิดถูกก็ต้องถูกนะ
แต่เท่าที่ทราบป้ายมันมีขนาดใหญ่มากเป็นป้ายแบบพิเศษด้วย
ซึ่งการจัดซื้อจัดจ้างต่างในหน่วยงานภาครัฐเนี่ย
ยังไงต้องผ่านสตงอยู่แล้ว
ทางท่านปลัดไปตรวจสอบแล้ว นะครับ แต่ว่า ป้ายมันใหญ่นะ ก็เดี๋ยวดูนะครับ ว่าว่า ไอ้ราคากับปริมาณงานเป็นยังไงนะครับเพราะมันเป็นป้ายแบบพิเศษ ตัวหนังสือใหญ่ๆที่เห็นเนี่ย เดี๋ยวก็คงชี้แจงนะครับชี้แจง มีสตงมีอะไรอยู่อย่าไปกลัวเลยเรื่องแบบนี้นะครับ
ทำอะไรไม่ได้หรอก ผิดก็คือผิดอยู่แล้ว ถ้าถูกก็คือถูก
สั่งการไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับไม่เกินเจ็ดวันก็ น่าจะทราบผล
อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้นะครับประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ

สหภาพรพทนะครับ คุณสลาวุฒิสลานวงที่เป็นประธานนะฮะ
ไปยื่นหนังสือนะครับ ให้ทางการรถไฟเนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
โดยระบุว่าการประกวดราคาเนี่ยแล้วใช้วิธีเฉพาะเจาะจง
จะทำได้ก็ต่อเมื่อไม่มีบริษัทไหนเสนอราคาเข้ามาเลย
แต่กลับข้ามขั้นตอนไปใช้วิธีเจาะจงกับบริษัทหนึ่ง
ซึ่งสหภาพรฟทเห็นว่าไม่มีความจำเป็นและไม่โปร่งใส
การตามพรบจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยอาจจะได้คุณภาพที่ดีกว่านี้นะครับและราคาที่ถูกกว่านี้ด้วยนะครับ
วันนี้ออกมายืนยันบอกว่าการใช้งบประมาณเรื่องนี้
เรื่องการเปลี่ยนป้ายตัวอักษรเนี่ย
ของสถานีกลางบางซื่อถูกต้องและโปร่งใส
แม้จะเป็นวิธีเฉพาะเจาะจงแต่งบประมาณที่ใช้คุ้มค่า
ยืนยันว่าไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับใคร
กรรมอยู่ด้วยนะครับผมพูดไปเดี๋ยวกลัวจะจะ ไม่ ไม่ตรง นะครับผม ครับผมครับผม ไม่ไม่ไม่ไม่มีไม่มีเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วครับผม แต่เอา เป็นว่าเรายืนยันว่าราคาเนี่ยเหมาะสม อ่าเหมาะสมแล้วก็ไม่ได้ล็อกสเปคบริษัท
ก็คืองานหลักๆของของงานนี้ก็จะมีงานเอ่อเอาเอาเอาของเดิมออกถูกต้องใช่ไหมครับ
เอาของเดิมออกซึ่งมันใหญ่โตมาก
แล้วก็มีการจะต้อง เปลี่ยนโครงสร้างเพื่อที่จะรับกับตัวใหม่
เพราะว่าถอดออกแล้วมันก็ไปเอาตัวใหม่ไป
เอาง่ายๆกระจกที่เป็นรูมันก็ไม่ใช่รูที่เดิมแล้วก็ต้องสั่งทำกระจกใหม่อย่างนี้เป็นต้นอันนี้คร่าวๆนะครับ ทางคุณสุชีพนะฮะรองผู้ว่า
ก็ต้องสั่งทำกระจกใหม่อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ครบนะครับ
เอาไว้ ยาวพอสมควรบอกการรถไฟขอชี้แจงโครงการจัดทำป้ายชื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
และตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
โดยได้พูดถึงการดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนต่างนะครับ
ของการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐนะฮะ
โดยคำนึงถึงผลประโยชน์นะ ต่างนะครับ
เรามีหน้าเพจของรฟทไหม การรถไฟแห่งประเทศไทยที่ออกแถลงการล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ซึ่งทางทีม พี อาร์ ของรฟทเนี่ยบอกว่าอย่างนี้นะครับ
บอกว่าที่มีการเสนอข่าวกันเรื่องนี้ตามสื่อสังคมออนไลน์
หรือว่าการเผยแพร่ต่างต่างนะครับในส่วนการกำหนดราคากลาง
รถไฟได้ดำเนินการผ่านการตั้งคณะกรรมการ
ทำร่างขอบเขตของงานและราคากลางต่างๆแล้วก็อธิบายเรื่องของวงเงินเอาไว้
ที่ต้องใช้วงเงิน สามสิบสามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาทกับอีกสามสิบเก้าสตางค์
บอกว่ารายการต่างเนี่ยนะฮะเหตุผลที่ทางรฟทต้องเปิดให้มีการจัดซื้อจัดจ้าง
ใช้วิธีเฉพาะเจาะจงเนื่องจากโครงการจัดทำป้ายชื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
และตราสัญลักษณ์ของรฟท เป็นไปตามระเบียบของกรมบัญชีกลางและมีความเร่งด่วน
จึงต้องมีการรีบดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วที่สุด

แล้วก็กระบวนการต่างเนี่ยมันมี แบ่งเป็นหลายโครงงาน
มันมีงานส่วนที่๑งานส่วนที่๒งานส่วนที่๓
ซึ่งมันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องการออกแบบรายละเอียดสถาปัตยกรรมต่างโครงเหล็กยึดตัวอักษร
หรือว่าการรับประกันการชำรุดบกพร่องไฟแสงสว่าง
ในการจัดทำป้ายชื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์รฟทกำหนดจุดติดตั้งป้ายชื่อไว้สองฝั่ง
คือด้านโดมด้านหน้า แล้วก็ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก
นี่นะฮะ รายละเอียดก็ความสูงอย่างที่ท่านผู้ชมได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้
ความสูงความกว้างอะไรต่างนานามีตราสัญลักษณ์ที่สูงเจ็ดเมตรอีกนะครับ
แล้วในเพจทีม พี อาร์ ของรฟทเนี่ยบอกว่าต้องมีการลื้อถอนอีกนะ ค่ะ
มันต้องลื้อถอนป้ายสถานีกลางบางซื่อเดิมออกอีก
รวมถึงงานรื้อผนังกระจกเดิมอีกแล้วติดตั้งป้ายสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เข้าไปใหม่
ติดตั้งผนังกระจกใหม่อีกติดตั้งกระเช้าไฟฟ้าแขวนสลิงยาวหกเมตร
ย้ายจุดทำงานต้องใช้กระเช้าใช้ความสูงอะไรต่างนานา
เอาเป็นว่าความสูงของการทำงานจากพื้นดินขึ้นไปแล้วติดตั้งเนี่ยมันสูงเท่ากับตึกเก้าชั้น
อืมคำว่าสถานีกลางก็เปลี่ยนใหม่ด้วยใช่ไหมคะ?
ถูกต้องสถานีกลางบางซื่อคำว่าสถานีกลางจะอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนตัวใหม่เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร
หมายถึงว่าคำว่าสถานีกลางอันเดิมไม่ได้ลื้อถอนออกลื้อแค่คำว่าบางซื่อออกเนี่ยเหรอคะ

หรืออาจจะลื้อทั้งยวงเลยแม้จะ คำซ้ำแต่ลื้อทั้งยวง แล้วน้ำหนักที่ต้องยกขึ้นไปเนี่ยติดตั้งเนี่ย เจ็ดตันได้ อ้อ อ้อ
นี่ฮะมันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ระยะเวลาดำเนินงานก็ต้องเร่งให้เสร็จภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
เอานี่ถ้าใครอยากอ่านแบบละเอียดนะฮะ เข้าไปที่เพจทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทย
คือตอนนี้คนน่าจะอยากเห็นบินมากกว่าแล้วแหละไอ้ที่แจกแจงหนึ่งสองสามสี่ค่ะโครงสถาปัตยกรรมเอาแบบขอดูบิน

กี่บาทยังไงแบบไหนใช่แล้วก็ที่บอกว่าเป็นงานด่วนคนก็สงสัยอีกนะว่าเปลี่ยนป้ายนี่งานด่วนเหรอ